ก็ยังมีฟุตบอลลีกที่เราจะให้ความสำคัญกับวันนี้ด้วยนะครับ

เพราะว่าเรื่องใหม่สำหรับบอลลีกเนี่ย
ก็จะเป็นการบริหารงานใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากสมาคมชุดเก่า
บางทีก็ต้องแจ้งกันเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน
เช่นเดียวกันนะครับฟุตบอลไทยจะใช้เกมฟุตบอลลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้

ใครบ้างจะเป็นผู้เล่นที่ดีสุดในการเจอกับอีรักษ์ครับ
ซึ่งโอกาสในการเข้ารอบในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบที่

ดีเลยครับมีตารางคะแนนแบบนี้ออกมาจะได้เล่าให้ฟังกันแบบชัดทุกกรณีนะครับ
ดูกันหน่อยว่าล่าสุดตอนนี้ไทยมี สิบสาม แต้มจาก ห้า นัด
เหลือโปรแกรมอีกเพียงแค่นัดเดียวเจอกับอีรักษ์
โปรแกรมอีกสองนัดในการเจอกับไทยแล้วก็เวียดนาม
ตอนนี้อีรักษ์มีอยู่ แปด คะแนนจาก สี่ นัด

กรณีนี้ถ้าไทยเสมอกับอีรักษ์เข้ารอบแน่นอน
เพราะว่าไทยเสมอมีสิบสี่แต้ม
อีรักษ์เสมอจะมีเก้าแต้ม

อีรักษ์ก็จะมี สิบสอง แต้ม แพ้ไทยอยู่ดี
นั่นก็คือการลุ้นที่จะเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม
ก็คือได้ เข้ารอบทันทีเลยนะครับ ถูกต้อง
นอกจากนี้ในการลุ้นผลของการแข่งขันในสายอื่น

คือจริงมันก็มีหลายเคสที่ไทยเนี่ย

ถ้าถ้าเกิดไทยแพ้ไทยก็ยังลุ้นให้อีรักษ์
ไม่ชนะเวียดนามได้ในเกมสุดท้ายนะครับ
นี่ครับที่ขึ้นมาในกราฟิกให้เห็นกันนะครับ
แต่ว่าขอเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นในสิบข้อ

จึงต้องลุ้นอีกเพียงแค่หนึ่งจากสี่สายให้ผลการแข่งขันนั้นเป็นใจ
ไปดูกันครับว่ามีเงื่อนไขอะไรกันบ้างนะครับในสิบข้อที่จะเล่ามาก็มีอย่างแรกนะครับ
ส่วนคู่อีกคู่หนึ่งก็คืออุสเบกิสถานนี่แหละครับคุณผู้ชมครับต้องลุ้นให้แพ้บาเรนเลย
ซึ่งถ้าหากแพ้ก็ต้องแพ้ไม่เกินสองลูกนะครับ
ถ้าเกิดเสมอเนี่ยเข้าเป็นแชมป์กลุ่มทันทีแต่ถ้าเกิดแพ้ขอให้แพ้ไม่เกินสามลูก
ที่เงื่อนไขง่ายสุดนะครับเราย้ำอีกครั้งก็คือโจทย์ระหว่างจอแดนกับบังกลาเทศนะครับ
ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดเพราะว่าไงจอแดนเนี่ยฟอร์มเหนือกว่าบังกลาเทศเยอะ
และมีโอกาสชนะอยู่แล้วถ้าเกิดชนะปุ๊บเนี่ยไทยการันตีในการเข้ารอบเลย
ซึ่งการแข่งขันคู่นี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นระหว่างไทยเจอกับอีลักษณ์พอดีนะครับ
แล้วก็จะสามารถอัปเดตผลให้กับนักเตะไทยทราบได้ด้วย

หรือว่าจะมีวิธีการอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่ทีมงานทีมชาติไทยจะมีการสื่อสารกันเองครับ
ย้ำกันหน่อยนะครับในการลุ้นอันดับที่สองที่ดีที่สุด
เขาจะวัดแล้วก็วัดกับกลุ่มของไทยด้วยการที่อันดับสองของแต่ละกลุ่มนั้น
จะตัดคะแนนในการเจอกับทีมอันดับสุดท้ายออกไป
ครับคือกลุ่มของไทยเนี่ยจะมีจะมีสองกลุ่มทั้งหมดจากแปดกลุ่มเนี่ย
มีสองกลุ่มที่มีทีมน้อยกว่ากลุ่ม
ดังนั้นต้องตัดผลงานในการเจอกับทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มอื่นออก

ไทยก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับถึงแม้ว่าประตูได้เสียอาจจะไม่ได้เยอะมาก
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมบางกลุ่มตัดผลงานในการเจอกับทีมสุดท้ายเนี่ย
ก็จะมีสกอร์ที่ค่อนข้างจะไล่เรียกกับไทย
สำหรับในขณะนี้นะครับทีมที่เข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับ
ดูกันหน่อยก็มีสองทีมก็คือกาต้าในสาย ซี และเกาหลีใต้ในสาย จี นะครับ
ส่วนทีมที่คาดว่าจะเข้ารอบในสายต่างก็มีดังนี้ครับ
ถ้าไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้ก็จะไปเจอกับทีมพวกนี้แหละครับ

เคยผ่านเข้าสู่รอบสิบทีมสุดท้ายของทวีปเอเชีย
ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง นะครับ

ซึ่งในยุคนั้นนะครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยก็ยังเป็นนักเตะอยู่ในยุคนั้นครับ ครับภาพการแข่งขันที่เห็นก็เป็นเกมเจอกับเลบานอนซึ่งเป็นเกมที่ไทยต้องการอย่างน้อยคือเสมอจะเข้ารอบนะซึ่งไทยก็ได้หนึ่งคะแนนในเกมนั้นมาจากลูกยิงตีเสมอของทศตวรรณศรีปานคนเปิดเนี่ยคือซิโก้นะครับเปิดให้แล้วก็ดูตะวันใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับลุยเข้าไปแล้วก็ยิงเด็ดขาดมากนะครับผลงานของไทยตอนนั้นเนี่ยก็
ชนะห้านัดเสมอหนึ่งนัด เนี่ยครับลองดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในการแข่งขันเมื่อประมาณสิบสี่ปีก่อนนะครับ ส่วนดาวซัลโวในครั้งนั้นคือ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ครับ
ซึ่งเป็นกุญสือในตอนนี้ยิงไปเก้าประตูส่วนรอบสิบทีม
ผลงานเขาค่อนข้างหนักหน่วงเจอกับยอดทีมหลายทีม
ซาวดีอาราเบียอีรานนะครับ
เป็นเกมใหญ่ทั้งนั้นที่ไทยไปเจอแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
มีปัญหาในการที่จะจับตัวผู้เล่นไปเล่นด้วย

แมทเนี่ยก็ไปผู้เล่นมีแค่สิบหก สิบเจ็ด คนเท่านั้นเองนะครับ
ตัวเปลี่ยนก็น้อยทำให้ผลงานนั้นออกมาไม่ค่อยดี
แข่งแปดนัดเสมอสี่นัดแล้วก็แพ้สี่นัดนะครับมีเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้น

ประกาศการจัดอันดับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยประจำเดือนมีนาคมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยได้เลื่อนขึ้นมาอีกสองอันดับ
จากอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งร้อย
โดยมีคะแนนสะสมเพิ่มจาก สองร้อยแปดสิบหก คะแนนเป็น สองร้อยแปดสิบแปด คะแนนครับ
เป็นอันดับที่หนึ่งในชาติอาเซียนแน่นอนล่ะและอันดับที่สิบเจ็ดของทวีปเอเชียนะครับ
ขณะที่ สิบ อันดับแรกของโลกนั้นไม่มีการขยับอันดับหนึ่งยังเป็นเบลเยียมตามด้วยอาร์เจนตินาและสเปนนะครับ
จากการประกาศอันดับดังกล่าวนะครับส่งผลต่อเนื่องสำหรับการจัดอันดับในเดือนเมษายนครับ
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับ
ดังนั้นเกมที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนอีรักษ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
เป็นเกมที่ชี้วัดถึงคะแนนสะสมหลังสิ้นสุดเดือนมีนาคมนี้ด้วยครับ
แจ้งคะแนนกันหน่อยนะครับเผื่อแฟนทีมชาติไทยจะได้เห็น

เตะไทยอาจจะได้เห็นคะแนนด้วยจะได้มีกำลังใจในการลงเล่น
ทีมไทยมี สองร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับถ้าเกิดว่าชนะจะทำให้มี สามร้อยหกสิบห้า คะแนนแล้วขยับขึ้นไป
ส่วนถ้าเกิดเสมอก็จะมีคะแนน สามร้อยสิบสาม คะแนนแต่ถ้าเกิดแพ้นะครับ
ก็ต้องติดตามกันนะครับซึ่งทีมงานเนี่ยได้ลองคิดแล้วก็แจกแจงทุกกรณี
พบว่าทีมชาติไทยนั้นก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่ในโถที่สี่ด้วยนะครับ
หากผลการแข่งขันได้เป็นใจจากการจับสลากเนี่ย
มีทั้งหมดหกโถถ้าเกิดทีมไทยชนะอีรักษ์ได้
อยู่โถสี่เนี่ยน่าจะเจองานที่ไม่ได้ยากเย็นนักนะครับ
ในรอบสิบสองทีมสุดท้ายคือหนักแน่แหละแต่มันอาจจะไม่ได้หนักมาก
อย่างที่เราหวังเอาไว้นะครับ ก็คือถ้าเราได้ผ่านเข้ารอบต่อไป
แล้วก็ในการจับสลากแล้วเราได้ไปอยู่ในโถที่สี่เนี่ย
โปรแกรมมันจะมีผลต่อกันในการลงเล่นโปรแกรม
ซึ่งอาจจะทำให้เรานั้นมีโอกาสมากขึ้น